คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของการถูกหลอกลวงกันหน่อยนะครับ

เขาอ้างว่าถูกสาวธอมคนหนึ่งนะฮะ
เปิดเฟสหลอกว่าเป็นตัวแทนในการปล่อยพระให้เช่า

เป็นพระที่กำลังได้รับความนิยม

ก็คือเครื่องรางของหลวงพ่อพัฒน์นะฮะรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ทีนี้
ผู้เสียหายก็ไปจองเลยเอาเงินไปจองเลยบอกว่าอยากได้พระรุ่นนี้รุ่น
นี้กับสาวธอมปรากฏสาวธอมปิดเฟสหนี ผู้เสียหายต้องเดินทาง
เผาเกลืออยู่หน้าบ้านสาวธอมนะฮะ คนที่มันโกงเงินมันต้องได้รับผิดชอบ คนที่มันโกงเงินพวกเราโกงเงินพระมา

ทิ้งลงไปเลยพลิกผุดให้เกิดเลย
อยู่ไม่เป็นสุขอยู่ไม่ได้ต้องออกมา โอ้โห
โอ้โหเนี่ยเผาพริกเผาเกลือสาบแช่งเลยซ้า
ธุขอให้อยู่ไม่เป็นสุขเลยพวกเราเนี่ย
ขับรถกันมาจากมหาสารคามข้ามเขาข้ามดอยมีอีก สามสี่ ลูกมาถึงพิษณุโลก
เข้าใจถึงความคับแค้นอัดอั้นตันใจเลยเพราะว่าสูญเงินไปสี่แสนไง
เพื่อมาตามหาคนคนนี้ที่เปิดเฟสในการตั้งตนเป็นตัวแทนในการปล่อยพระให้เช่านะฮะ
ผู้เสียหายเนี่ยโกรธมากเลยบอกว่าถูกโกงเงินจองพระเครื่องดังนะครับ
ผู้เสียหายสองคนคือนายพงศกรปาสาเนยุสามสิบห้าปี
อย่างที่บอกนะฮะลงทุนแล้วครับขับรถมาตามเองเลย

เพื่อมาตามหาสาวธอมรายหนึ่ง
ถึงบ้านนะในพื้นที่บ้านดงคอยหมู่สี่
ตำบลสมแขอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก

ญาติสาวธอมบอกว่าสาวธอมไม่อยู่บ้าน
บ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามนู้นนะ ทีนี้ทั้งสองคนเลยลงทุนครับไปซื้อเครื่องเสียงมาตั้งเครื่องเสียงถือไมค์จุดธูปสิบหกดอก บอกว่าขอจุดธูปสิบหกดอกบอกชั้นฟ้าชั้นดินหน่อยนะ ฮะ ค่ะ อืม ใช่
แล้วก็ทำการเผาพริกเผาเกลือสาบแช่ง
แล้วก็ให้เสียงออกลำโพงไปถึงคนในบ้าน
เพื่อสาวธอมได้ยินอยู่หรือว่าญาติเนี่ยญาติพี่น้องได้ยินนะ
ช่วยตามเขาออกมาชี้แจงหน่อย
ออกมารับผิดชอบกับความเสียหายหน่อยนะครับ

เตาเผาถ่านพริกเกลือมาพร้อมเลย
เปิดลำโพงเสียงดังคุยผ่านไมโครโฟนนักข่าวของเราก็ไป
แล้วก็มีการไลฟ์ไปด้วยนะครับ
ทีนี้ฮะคำกล่าวอ้างของสองคนนี้บอกว่า
ถูกสาวธอมหรือว่านางสาวบีมอายุยี่สิบห้าปี
โกงเงินจองพระเครื่องหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์
แล้วก็พระเครื่องหลวงพ่อรวยปาสาธิโกจังหวัดพระนครศรีธุยา
โดยเฉพาะหลวงพ่อพัฒน์นะเป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์
หลายคนก็อยากได้อยากจองเขาทำพิธีกันอยู่นะฮะ

เพราะว่ามีคนก็จองต่อจากเธออีกที
เธอก็มีหน้าที่ในการปล่อยพระให้เช่าเหมือนกัน
เธอก็เลยจองไปสี่แสนบาท
และมีคนเข้ามาชมมาแชร์กันเยอะเลยนับพันครั้งนะครับ
ทีนี้มีชาวบ้านแถวนั้นก็ออกมาให้ความสนใจแหละ
โอ้โหเสียงอะไรจากเครื่องเสียงเสียงดังเหลือเกินแล้วนะฮะ
มีชาวบ้านบางคนโทรศัพท์แจ้งตำรวจสายตรวจด้วยนะ
เพราะกลัวว่าเหตุการณ์มันจะไม่สงบนะครับ
ตำรวจมาครับนี่ตำรวจมา
นี่ผู้เสียหายพี่ผู้ชายเขาก็พูดผ่านไมค์
ขอโทษครับผมรู้ว่าผมเสียงดังนะพี่นะ

แต่ทีนี้นี่ก็ชี้ไปดูบ้านนู้นแหละครับพี่ไปตามออกมาให้หน่อยดิ
ตำรวจบอกบ้านนู้นเขาไม่มีคนอยู่
ผมตามแล้วครับผมทำตามหน้าที่แล้วครับ
ส่วนพี่ผู้หญิงคนนี้ไม่ยอมเลยนะ

ก็เลยต้องมาตามเองนี่เหตุการณ์มันกี่เดือนกี่เดือนเข้าไปแล้วเนี่ย
นะฮะ ก็เลยมีการเถียงกับตำรวจนิดหน่อย

ก็เนี่ยเป็นเพราะเราแจ้งตำรวจตำรวจไม่ทำ
ไม่มีที่พึ่งพิงก็เลยต้องขับรถห้าร้อยโลมาตามเองครับ
ทีนี้ครับการตามเองของผู้เสียหายเนี่ย
มีความพยายามในการตามตัวยังไงบ้าง
นี่ฮะเธอนะมีการไลฟ์สดก่อนหน้านี้
ในช่วงกลางคืนที่เธอขับรถมาถึงที่หน้าบ้าน
ของคนที่เธออ้างว่าโกงพวกเธอเนี่ยนะ
เธอขับรถมาแล้ว ขับรถมาแล้วนะ
แล้วก็มาเจอนะจอดถึงหน้าบ้านเลย
ลงไปพูดคุยกับญาติของนางสาวบีม
ญาตินางสาวบีมออกมาบอกว่านางสาวบีมเป็นหลาน
แต่ว่าปฏิเสธไม่รู้เรื่องนะว่านางสาวบีมไปทำอะไรมา
ซึ่งหากหลานทำความผิดไปแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายหน่อย
อันนี้เป็นคลิปกลางคืนก่อนที่จะไปตั้งลำโพงเผาพริกเผาเกลือนะ
อันนี้เป็นคลิปที่ไลฟ์ใน เฟซบุ๊ก ไปดูหน่อยนะฮะ ถ้าไม่เดือดร้อนพวกหนูไม่มาพวกหนูไม่
ไม่ทำอย่างนี้หรอกพี่พวกหนูเดือดร้อนจริงๆพี่ ก็ไม่รู้ ก็ต้องนี่ก็ต้องลองลองคุยกับเขาดูเนาะ ใช่ งั้นผมต้องไปบ้านไปคุยกับยายเขาอย่างเงี้ยเหรอเออก็ลองคุยกับเขาดูเนาะ บ้านเขาปิดเงียบ วันนี้ พวกหนูเอาลำโพงไปตั้งแล้วนะเขาก็โทรบอกตำรวจมาให้ไล่พวกหนู สองรอบรอบสุดท้าย ตำรวจอ่า อืม
เนี่ยเธอตามเองทุกวิถีทางเท่าที่จะตามกันได้แล้วคุณนะ
มาตามเองก็แล้วนะฮะมาตั้งลำโพงก็แล้ว
ฝั่งนู้นก็ไม่แสดงความรับผิดชอบอะไรเลยเนี่ยนะฮะ
โดยผู้เสียหายเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ
บอกว่าเขาทั้งคู่มีอาชีพรับเช่าพระเครื่อง
นำไปปล่อยให้ผู้ศรัทธาบูชากันอีกทอดหนึ่ง
และทีนี้มีลูกค้าสนใจพระเครื่องรุ่นหนึ่งจำนวนมากนะครับ
ทางคณะผู้จัดสร้างพระเครื่องเนี่ย
แนะนำให้ไปจองกับนางสาวบีม
เพราะว่าคุณพงศกรกับคุณเพชรระวีเนี่ยนะฮะ
ก็โทรไปหาคณะผู้จัดสร้างพระเครื่องนะครับ
ผู้จัดข้างพระเครื่องบอกว่าตอนนี้เรามีตัวแทนนะ

ดังนั้นไปจองกับนางสาวบีมแล้วกันนะฮะ
เพราะว่าเป็นตัวแทนรับจองที่มีเครดิตและไว้ใจได้
ทีนี้คุณพงศกรกับนางสาวเพชรวีเนี่ย
ก็เลยเอาล่ะไปจองกับนางสาวบีม
ติดต่อกันทางเฟสนะฮะแล้วก็โอนเงินสั่งจองหลวงพ่อพัฒน์
รุ่นรวยเลื่อนสมณศักดิ์ยอดเงิน หนึ่งแสนหกหมื่น บาท
แล้วก็สั่งจองเลสข้อมือรุ่นเจดีกลางน้ำ
อีกสามร้อยห้าสิบเส้นอีกสองแสนบาท
แล้วก็เหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นรวยพันล้านย้อนยุค

จองเมื่อวันที่สามตุลาคมปีที่แล้ว
เงินครั้งสุดท้ายวันที่สิบสามมกราคมปีนี้
เป็นเงินทั้งสิ้นสี่แสนบาท
พอล่าสุดเห็นคณะกรรมการในการจัดสร้างพระเครื่อง

ไม่ได้รับยอดจองพระเครื่องดังกล่าวจากนางสาวบีม
พี่สองคนเลยบอกอ้าวก็บีมเป็นตัวแทนไม่ใช่เหรอ

ปรากฏว่าคณะกรรมการบอกว่านางสาวบีมไม่ส่งเงินให้

ทีนี้ทั้งสองคนเลยรู้เลยว่าถูกโกง
เนี่ยแล้วมีผู้เสียหายอีกเพียบเลยนะ
รายนะฮะ ใช่ค่ะ ในการจองพระเราต้องจ่ายเงินไปก่อนแล้ว
รอการจองพระจะได้เดี๋ยวผู้สร้างประกาศขึ้นมาอีกทีนึง
อย่างผู้สร้างประกาศตอนนี้น่าจะเดือนมีนา
ที่ที่คุยกันเมื่อคืนนะอันนี้อันนี้คร่าวๆเขาเขายังไม่ประกาศแต่แต่เป็น
พูดให้กันฟังเฉยเฉยเป็นเดือนมีนาแต่ว่าพฤติการเขาตอนนี้
เขาเอาเงินเราไปหมดแล้วตอนนี้เขาปิดเฟสหนี
บล็อกลูกค้าทุกคน ติดต่อไม่ได้
ติดต่อไม่ได้บล็อกลูกค้าทุกคนจนเขารวมกลุ่มกัน
ตอนนี้เขายังจะบอกว่าเขาไม่ได้โกงอีกเหรอครับ
คุณผู้ชมฮะเราตามเรื่องนี้เพราะน่าสนใจ
ถ้าผู้เสียหายเยอะมูลค่ามันเยอะนะฮะ
ดังนั้นวันนี้เองนะครับมีความคืบหน้าแฟนสาวของนางสาวบีม
คนที่สองคนนี้เขาระบุว่าเป็นผู้ก่อเหตุนะ
โกงเขาเนี่ยนะแฟนสาวนางสาวบีมเนี่ย
โทรมาพูดคุยกับผู้เสียหายทั้งสองคน
ขอเคลียร์ปัญหาครับโดยยืนยันบอกเป็นเรื่องเข้าใจผิด
เพราะว่านางสาวบีมเองก็ยืนยันว่ามีหลักฐานและสลิป
โอนเงินกับผู้สร้างพระจริงกับทางคณะกรรมการจัดสร้างพระเครื่องจริงนะครับ
แต่ยังออกมาเปิดเผยไม่ได้ตอนนี้
ห่วงเรื่องความปลอดภัยอยู่มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังมีเงื่อนงำอยู่
อกจากนี้ไม่ได้ปิดกลุ่มรับจองพระแต่ว่าโดนสแปมคุณ
ยืนยันว่านางสาวบีมไม่ได้หลบหนีกำลังไปรับพระต่างจังหวัด
อยู่ระหว่างการเดินทางกลับมายังจังหวัดพิศนุโลก
และพร้อมจะเคลียร์ปัญหาเพื่อชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ
แต่ทีนี้พี่ผู้เสียหายทั้งสองคนคือพี่พงศกรแล้วก็นางสาวเพชรระวี
ขีดเส้นตายให้นางสาวบีมออกมาชี้แจงเรื่องทั้งหมด
ภายในพรุ่งนี้ ยี่สิบห้า มกราคม
ยืนยันจะดำเนินคดีเอาเรื่องให้ถึงที่สุด

แล้วก็กลุ่มผู้เสียหายอยู่ระหว่างเตรียมรวบรวมพยานหลักฐาน
รวบรวมข้อมูลผู้เสียหายอีกเป็นร้อย